คุณผู้ชมคะร่วมงานหนึ่งสะพรึงร้อยที่พูดแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
จะพาไปดูที่ลำปางค่ะเช้านี้ชาวบ้านเขาแตกตื่นกันใหญ่เลย
เพราะว่ามีคนเดินทางมาจากระยองแล้วก็มาร่วมงานแต่ง
มีการตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า เอาต้องรอยืนยันผลรอแถลงหน่อยนะคะ
ช่วงสายวันนี้เนี่ยที่ศาลาประชาคมในหมู่บ้านวังหม้อเจดีซาวที่ตำบลต้นธงชัยที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางเนี่ยชาวบ้านตำบลต้น
เป็นร้อยคนนะคะมารอเจ้าหน้าที่ชุดสอบสวนโรคของโรงพยาบาลลำปางแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปางที่จะมาเปิดจุดสอบสวนแล้วก็คัดกรองโควิด สิบเก้า เพราะว่าอะไรมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเป็นชายอายุสามสิบสามปีที่เดินทางมาจากระยอง
ที่ลำปางมาร่วมงานแต่งงานของเพื่อน
คือจัดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาในหมู่บ้านนี้
แล้วปรากฏว่ามีอาการไอเจ็บคอมีเสมหะปวดหัว
ทีนี้ก็ไปตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลลำปางเมื่อวาน
ผู้ชายคนนี้ค่ะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ลำปาง
ทราบบอกว่าตัวผมเนี่ย มีความเสี่ยงสูง
เพราะว่าผมไปใช้บริการไปฟิตเนสในระยอง
แล้วจำได้ไหมที่ระยองมันมีรายงานก่อนหน้านี้ไงคะ
ที่กรณีเทรนเนอร์ป่วยติดโควิดก่อนหน้านี้
แล้วตัวเขาเนี่ยก็มาที่เดินทางจากระยองมาลำปาง
โดยใช้เครื่องบินเส้นทางอุตภัวท่าอากาศยานเชียงใหม่

หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เช่ารถยนต์ส่วนตัวมาที่จังหวัดลำปาง
มีไปแวะร้านสะดวกซื้อสองร้านบริเวณริมถนนสายลำปางแจ้ห่ม

หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้เขาก็ไปร่วมงานแต่งของลูกผู้ใหญ่บ้าน
ในเขตพื้นที่ตำบลต้นทงชัย
ก็เขาจัดเป็นโต๊ะจีนในงานแต่งคุณทัศนัย
มีโต๊ะจีนประมาณสองร้อยโต๊ะโอ้โหแขกเป็นพันเลยนะสองร้อยโต๊ะเนี่ย

งานแต่งเนี่ยเขามีจัดพิธีเช้าแล้วก็ตอนเย็น
ไปร่วมทั้งเช้าทั้งเย็นเลย โอ้โห
ทีนี้ในเมื่อตัวเขากังวล

เพราะว่าไปใช้บริการฟิตเน็ตที่เดียวกันกับเทรนเนอร์ด้วย
ก็ตรวจเชื้อโควิดแล้วนะคะตอนนี้รออยู่รอผลยืนยันอยู่
เดี๋ยวบ่ายนี้จะแถลงข่าวว่าผู้ชายคนนี้ที่เดินทางมาจากระยองเนี่ย
สรุปตัวเขาติดโควิดหรือเปล่าถ้าเกิดติด
จะทำให้คนในงานแต่งงานก็จะกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงทันที

ไปคนเดียวสะพึงเป็นร้อยเป็นพันนะโอ้น่ากลัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะเดี๋ยวพาไปดูต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ไปดูที่จันทบุรีกันหน่อยค่ะสองโรงเรียนมัธยมชื่อดังของจันทบุรี
อย่างโรงเรียนเบญจมราชูทิศที่จันทบุรีก็ประกาศปิดเรียนวันนี้นะคะ
เปลี่ยนเป็นให้นักเรียนเนี่ยเรียนออนไลน์แทนเพราะว่าคุณครูเนี่ย
ศึกษาดูงานที่โรงเรียนระยองวิทย์เมื่อสิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง ธันวาคมเนี่ยมีนักเรียนม หนึ่ง ถึงม สาม
ห้องสสวทเนี่ยก็ไปเข้าค่ายคณิตศาสตร์ที่จังหวัดระยอง ผู้ปกครองมารับบุตรหลาน
เมื่อวานนี้ค่ะโรงเรียนเขายังไม่ปิดไงพอผู้ปกครองรู้ข่าว
เมื่อวานผู้ปกครองก็ทยอยมารับบุตรหลานอย่างต่อเนื่อง อันนี้คือที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศนะคะ
อีกโรงเรียนหนึ่งของจันทบุรีก็คือโรงเรียนศรียานุสรณ์ค่ะอยู่ตรงข้ามกันเลย
ก็เลยออกประกาศหยุดเรียนเหมือนกันเป็นการปิดการเรียนการสอนชั่วคราว
เพราะว่าจันทบุรีก็เป็นเขตติดต่อกับระยอง อันนี้ทางผอก็มองว่าเพื่อคลายความกังวลของทุกฝ่าย
จึงให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนออนไลน์ในวันนี้แทนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ อืม